ข่าวนี้เป็นข่าวที่น่าจะสืบเนื่องมาจากกรณีสุนัขจรจัดในพื้นที่ตำบลศรีมุมนะครับ
ที่มีหลายสิบตัวแล้วก็ไปกัดกินเป็ดไก่ของชาวบ้าน
ซึ่งเริ่มต้นมาจากสุนัขเพศเมียที่ชื่อว่าเจ้าวอก
เจ้าวอกเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วอาจจะเป็นสุนัขที่มีเสน่ห์คือสวย
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงติดสัตว์ด้วย ทำให้มีสุนัขเพศผู้เนี่ยคอยวิ่งไล่ตาม ค่ะ
เจ้าวอกไปไหนสุนัขเพศผู้ตามไปด้วย ปัญหาสุนัขจรจัดไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ตำบลศรีมุมเท่านั้นนะครับ
ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชศรีมาก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนจุดสุดท้ายในการนำสุนัขเนี่ยเมื่อเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
มักจะนำไปปล่อยที่วัดเลขานุการวัดป่าสัทธารวมบอกว่าตอนนี้ขอความร่วมมือนะครับค่ะ
ประชาชนอย่านำสุนัขมาปล่อยที่วัดเพราะมีสุนัขจำนวนมาก
แล้วก็กระทบต่อการปฏิบัติธรรมต่อความสะอาดบริเวณวัดอีกด้วย
ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานโดยคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
เสียงเห่าหอนของสุนัขจรจัดเกือบสองร้อยตัว
ภายในวัดป่าสัทธารวมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นอีกหนึ่งวัดที่ชาวบ้านนำสุนัขมาปล่อยทิ้งไว้จำนวนมาก
ทำให้ทางวัดต้องแบกรับภาระดูแลสุนัขจรจัดเหล่านี้
ซึ่งทางวัดก็บอกว่าไม่ได้มีงบประมาณมาก
ทำได้แค่เพียงให้ข้าวก้นบาท

สุนัขหรือสัตว์เลี้ยงที่มาปล่อยในวัดนี่

มันก็ผสมพันธุ์มันก็แพร่ลูกแพร่หลานอยู่นี่
พอหนึ่งตัวคลอกหนึ่งนี่ก็เป็นสิบตัวแล้ว

แต่เอียนก็คือเขาก็มาปล่อยเรื่อยๆ
เพราะเห็นว่าวัดเนี่ยพระเนี่ยต้องมีความเมตตา
เขาไม่มาเขาไม่ชอบแล้วก็มาปล่อยวัด
พระยังมีความเมตตาต้องเลี้ยงดูได้
นี่คือก็คือเขามองภาพอย่างนี้

ยังส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติธรรมของพระ
รวมถึงสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ที่เดินทางมาทำบุญอีกด้วย

ของผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็พระภิกษุสงฆ์

กลางคืนนี่พอหมาเห็นคนเดินไปหรือนั่งสมาธิ

ส่วนญาติโยมที่เข้ามาปฏิบัติธรรม
เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีกลิ่นอาหาร

รวมถึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จากกลุ่มผู้รักสัตว์มาโดยตลอด
กลุ่มหนึ่งที่บอกว่าเป็นกลุ่มรักสัตว์นี่แหละ

พอเห็นว่าโอ้ยพระไม่มีความเมตตา

ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงกันอย่างนี้
ทางวัดจะจัดสถานที่ ให้สุนัขอยู่
แต่ว่าโยมกลุ่มนี้ก็ต้องช่วยกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ให้ช่วยให้เอาอาหาร มาให้เป็นแหล่งเป็นที่
จะได้ไม่ไปรบกวนแล้วก็เดือดร้อน

อีกทั้งสุนัขไม่ยอมอยู่ในกรงที่เตรียมไว้
ปัญหาที่ตามมาคือโรคที่มากับสุนัข
ซึ่งทางวัดก็ได้ทำหนังสือขอความช่วยเหลือ
แต่กลับไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าอย่างเช่นอย่างแรกเลย
สิ่งที่มากับสุนัขก็คือเห็บหมัด
ทีนี้คนต่างหน้าต่างตาเข้ามาเยอะ

แล้วถ้าเกิดกัดขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าหมาวัดนะ
พอมาวัดเสร็จนี่ วัดต้องรับผิดชอบ

ต้องเดือดร้อนอย่างหนึ่งก็คือยิ่งมากเท่าไหร่
ก็ยิ่งจะเดือดร้อนมากเท่านั้นแต่ การควบคุมของเรานี่

การบอกกล่าวเท่านั้นส่วนหน่วยงานราชการก็

ความรักต่อสัตว์เลี้ยงอยู่ที่การดูแล

เพราะไม่ฉะนั้นแล้วอานิสงส์ของบาปบุญ

เราอาจถูกทอดทิ้งเหมือนสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน